มาดูเรื่องของเจ้ามาเรียมกันหน่อยพยูนน้อยอายุหกเดือนกว่านะคะ
เกยตื้นมาที่จังหวัดกระบี่ตั้งแต่ยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของไทยก็พยายามที่จะดูแล
ตอนนั้นอายุนางหกเดือนก็ยังต้องกินนมอยู่
ก็ต้องอนุบาลดูแลพยายามจะปล่อยกลับคืนสู่ทะเล
มาเรียมก็กลับมาอีกก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดนะคะ

โพสต์แจ้งว่าเจ้าพยูนน้อยมาเรียมตายแล้ว

และที่คนพูดถึงมากหลังจากรู้ว่ามาเรียมตายเนี่ย
ก็คือหลังจากชนะสูตรคือผ่าอะไรแบบนี้

พลาสติกอยู่ในท้องเจ้ามาเรียมเยอะเลย
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าพอผ่าดูเนี่ยนะ
มีพลาสติกเหมือนกับเป็นถุงพลาสติกที่เสื่อมสภาพแปดชิ้น
อยู่ในลำไส้ แล้วก็พลาสติกมันตกค้างอยู่
น่าจะอยู่ที่ย่าทะเลที่มาเรียมกินเข้าไปอะ
คือพยูนแยกไม่ได้ไงว่าอันไหนเป็นย่าไหนเป็นพลาสติก
มันกินเข้าไปแล้วมันสะสมไปเรื่อยมันตายเลยนะคะ
เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คนหันมาสะท้อนเรื่องของการทิ้งขยะ
เรื่องของพลาสติกลงสู่ทะเลออกสู่ธรรมชาติแบบนี้ มันนำผลเสียนะ
คือเจ้ามาเรียมเนี่ยนะคะทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์เนี่ย
ก็ตรวจสอบบอกว่าเออมันพลัดหลงกับแม่จริงพยายามจะปล่อยลงสู่ทะเลก็ปล่อยไม่ได้
มันก็ย้อนกลับมาคือตั้งชื่อให้ว่ามาเรียมแปลว่าผู้หญิงที่มีความสง่างามแห่งท้องทะเล มันเป็นตัว
ก็อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่มานะคะ
ก็ช่วงก่อนหน้านี้พยายามที่จะผลักดันไปแต่มันก็กลับมาเหมือนกับว่ามันไปเจอพยูนที่ตัวใหญ่กว่า
ตัวเต็มวัยอะไรแบบนี้คุกคามก็ต้องย้อนกลับมาที่อ่าวอีก
ทีนี้พอย้อนกลับมาครั้งล่าสุดเนี่ยค่ะช่วงเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มันเครียดเศร้าไม่กินย่าทะเลลมหายใจมีกลิ่น
ก็เลยต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเป็นภาวะปอดอักเสบ
เจ้าหน้าที่ก็อนุบาลดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดนะคะ
แต่ระยะหลังก็ส่งสัญญาณอาการดีขึ้นบ้างอ่อนแอลงบ้างสลับกันไปมา
สุดท้ายเนี่ย เจ้ามาเรมก็ตายตามที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งโพสต์แจ้งเอาไว้
ทีนี้ค่ะนายชัยพฤกษ์วีรพงศ์หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหมู่เกาะลิบงจังหวัดตรัง
ก็ได้รายงานการปฏิบัติการร่วมกับทีมสัตวแพทย์จิตอาสาที่ดูแลรักษาอาการป่วยของเจ้ามาเรียม
ซึ่งก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ได้ดูแลรักษาเจ้ามาเรียมในบ่อผ้าใบ สูบน้ำจากทะเล ลงบ่อผ้าใบ ถ่ายน้ำออกจากบ่อ ก็เป็นการวนน้ำอะค่ะ
เติมน้ำร้อนใส่ในบ่อเพื่อปรับอุณหภูมิในบ่อให้เหมาะสม แล้วก็เฝ้าระวังกันอยู่ตลอด จนห้าทุ่ม เจ้ามาเรียมช็อก
สัตวแพทย์เข้าไปช่วยเหลือปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง แต่สุดท้ายเจ้ามาเรียมก็ตายลงนะคะ
ทางแพทย์ก็ช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยประมาณสักสามสิบกว่านาทีครับ
จนไม่สามารถจะยื้อน้องได้ครับน้องก็ได้เสียไปก็อยู่ประมาณห้าทุ่มครึ่งครับ
คือพยูนมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะฮะ
ทีนี้พอมาเรียมพยูนเพศเมียวัยหกเดือนที่มันมาเกยตื้นแถวปอดะที่กระบี่เนี่ย
เพราะว่าพลัดหลงจากแม่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตลำพังตัวเดียวได้

ใช่ฮะไม่สามารถไปเผชิญโลกในทะเลลำพังตัวเดียวได้
เจ้าหน้าที่เขาพยายามอนุบาลดูแลต่างนานาเพื่อที่จะให้มันกลับไปสู่ท้องทะเลได้อย่างแข็งแรงปลอดภัย
แต่ปรากฏว่าที่มันตายเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ตายเพราะว่าไปสู่ท้องทะเลแล้วถูกพยูนหรือว่าสัตว์ทะเลตัวอื่นทำร้าย
มันตายเพราะว่าไอ้ย่าทะเลที่มันกินอยู่มาตลอดเนี่ย

ผลการผ่าชนะสูตรหาสาเหตุการตายของมาเรียมนะครับท่านผู้ชมครับ
พบว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนะ มีระบบหายใจ ระบบทางเดินอาหารแล้วก็ปอดเป็นหนอง
ขณะที่มีรอยช้ำตามกล้ามเนื้อผนังช่องท้องซึ่งคาดว่าตรงนี้มันอาจจะเกิดจากการกระแทกกับของแข็ง
อย่างเช่นถูกพยูนตัวใหญ่พุ่งชนหรือว่าชนหินขณะเกยตื้น
เพราะว่าตอนที่รับมาดูแลแล้วช่วงเจ็ดสิงหาคมเนี่ยได้ให้มาเลียมันออกไปท่องทะเลกว้าง
มันออกไปมันกลับมาฮะ ไปเจอพยูนตัวโตไล่คุกคาม โอ้โห ก็คิดว่าเออน่าจะดีขึ้น ใช่ค่ะ กลับมาแล้วเครียดเลยตอนนั้นน่ะ
มามีอาการเกิดขึ้นอีกแล้วเกิดขึ้นครั้งนี้ก็คือพบขยะถุงพลาสติก ไปอุดแน่นในลำไส้จนมีอาการอุดตันบางส่วนแล้วก็อักเสบ
มีแก๊สสะสมอยู่เต็มทางเดินอาหารมีการติดเชื้อในกระแสเลือดปอดเป็นหนอง แล้วมันก็ตาย คือช่วงแรกของการรักษาก็สามารถลดการติดเชื้อในระบบหายใจลงได้บางส่วน
ในทางเดินอาหารที่มีขยะพลาสติกเนี่ยไม่สามารถรักษาได้ครับไม่รู้จะรักษายังไงนะครับก็เลยลุกลามไปจนช็อกแล้วมาเรียมก็ตายในที่สุดครับ
สำหรับในการผ่าพิสูจน์ซากเนี่ยเรา ได้พบพลาสติกนะคะที่อยู่ในลำไส้ เล็กตอนแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้อัดแน่นมันไม่ไม่ใช่แบบเยอะแน่นจนกระทั่งเหมือนกับอย่างที่เราเคยเจอในวาฬนะนะคะ
แต่ว่าเนื่องจากพลาสติกพวกนี้เป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะแล้วมันคล้ายๆกับสานกันกับกับกับอึของเขาอะค่ะ จนกระทั่งมันแพ็คกันเป็นก้อนใหญ่อะค่ะมาเรียมเนี่ยมี ปัญหาเรื่องการที่เป็นหนองในปอดอยู่ด้วยนะคะการติดเชื้อแล้วก็การติดเชื้อทั้งตัวเนี่ยทำให้เขาเกิดสภาพขาดน้ำอย่างหนักเมื่อเกิดสภาพขาดน้ำเนี่ยสิ่งที่อยู่ในลำไส้ค่ะก็จะแห้งแล้วก็ก็เป็นก้อนเอ่อเพิ่มขึ้นด้วยมันก็เลยเกิดการอุดตันเกิด
ขึ้นระบายไม่ได้นะคะเราก็เลยทำให้มีการสะสมของแก๊สนะคะเพราะว่าข้างในลำไส้มันจะมีเชื้อแบคทีเรียซึ่งสามารถจะผลิตแก๊สได้นะคะก็อันนี้ก็เป็นเป็นหลักใหญ่ที่ทำให้เขาปวดท้องแล้วก็ เนื่องจากแรงดันในในช่องท้องเนี่ยเพิ่มขึ้นมากก็ทำให้เกิดอาการช็อกแล้วก็หัวใจวายเมื่อกี้คำถามที่ว่าพลาสติกเป็นประเภทไหนนะคะ เรามองดูแล้วเนี่ย

ที่ได้ทราบข่าวเรื่องพยูน้อยมาเรียมวัย๖เดือนมาเกยตื้นแล้วก็ต้องมาดูแลกันเนี่ยนะครับตอนนั้นผู้คนก็แบบรักใคร่เอ็นดูใช่ด้วยความน่ารักของเขาไงก็ยังแบบเด็กอ่ะพยูนเด็กอะไรแบบเนี้ยก็เลยตั้งชื่อให้ใช่ไหมเห็นว่าเป็นตัวเมียก็เลยตั้งชื่อมาเรียมที่แปลว่าผู้หญิงที่มีความสง่างามแห่งท้องทะเลใช่ใช่ไหมนี่คุณมาริ
บีไฟนักร้องดังก็บอกว่าดิฉันยังอยู่นะคะ วันนี้คนก็คน ก็โพสต์กันเยอะนะครับโลกโซเชียลวันนี้ก็พอรู้ข่าวว่ามาเรียมตายนะฮะก็ได้แสดงความอาลัยกันล้นหลามนะครับแฮชแท็กมาเรียมเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งของการทวิตข้อความกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน ทวีคนโพสต์กันเยอะ ไง ตนะครับ แล้วก็เรียกร้องให้คนไทยร่วมกันลดขยะในทะเลทิ้งขยะลงสู่ท้องทะเลนะขอให้มาเรียมเป็นเหยื่อขยะพลาส
ทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็จะนำร่างของมาเรียมมาสตัฟเอาไว้ค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ทางการศึกษาเพื่อการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์ต่อไปนะคะก็จะให้มาเรียมเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ในโครงการต่างๆเครับ กี่ยวกับการดูแลทรัพยากรทางทะเลด้วยก็คืออยากจะให้การ
ตายของมาเรียมวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นจุดกระแสให้ชาวโลกหันมาใส่ใจ กำจัดขยะทางทะเลทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางลดการใช้พลาสติก จะได้ไม่เกิดความสูญเสียในลักษณะแบบนี้อีกนะคะ พยูนเป็นสัตว์ป่าสงวนนะคะใกล้จะสูญพันธุ์แล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในเมืองไทยจะเจอเยอะๆที่จังหวัดตรัง เครับอืมครับอ่า คยไปเที่ยวจังหวัดตรังแล้วก็ พยายามที่จะไปดูกลางทะเลเคยเห็นไกลๆอยู่แวบๆโอ้โหดีใจมาก นะคะก็มีอยู่ไม่เยอะตอนนี้ก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์รักษาเอาไว้นะคะ ครับอืม